ไปดูภูเก็ตกันหน่อยภูเก็ตแซนบล็อกเป็นยังไงบ้าง
หวัดภูเก็ตเนี่ยตอนนี้ เป็นจังหวัดแรกแล้วนะคะ
เขาจะเริ่มฉีดวัคซีนเข็มสามให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง

ค่ะเพราะว่าพอเปิดแซนบล็อกปุ๊บอะก็มีชาวต่างชาติเข้ามา
ต้องเดินหน้าก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดในวันนี้มีผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายด้วยกันนะคะ สบคเปิดเผยจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ พบเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบห้า รายค่ะ
ติดเชื้อในเรือนจำ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ราย
จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมกว่าหนึ่งล้านสามแสนรายค่ะ ผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม ศพ
ทำให้มียอดรวมสะสมกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ศพแล้วนะคะ ส่วนผู้หายป่วยกลับบ้านค่ะ
มี หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย สำหรับความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนในประเทศ
ตอนนี้ฉีดไปแล้วกว่า สามสิบเก้าล้านหกแสนโดส
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่ง ยี่สิบหกล้านเก้าแสนโดส
เข็มที่สองกว่า สิบสอง ล้านโดส และเข็มที่สามกว่า หกแสนสามหมื่น โดสนะคะ
อะก็ดูเหมือนเยอะแต่ก็ต้องเร่งเดินหน้ามากที่สุดเพราะว่า
ล่าสุดดิฉันเพิ่งไปอ่านงานวิจัยมาของสหรัฐอเมริกา ค่ะ
คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วถึง สิบเอ็ด เท่านะคะ

จังหวัดภูเก็ตเริ่มฉีดวัคซีนเข็มสามหรือบูสเตอร์โดสให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดภูเก็ต
คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปค่ะ
กลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรค
ทางจังหวัดนะคะมีการส่งข้อความแจ้งประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ต้องทยอยมารับบูสเตอร์โดสหรือเข็มที่สามที่โรงยิมเนเซียมสะพานหิน

โดยประชาชนทั่วไปที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในภูเก็ต
ทางจังหวัดภูเก็ตเปิดให้จองวันเวลาเพื่อรับการฉีดวัคซีนเข็มสามเช่นกัน
แต่ว่ากลุ่มนี้ต้องรอระยะถัดไปก่อนคือกลุ่มเสี่ยงต้องมาก่อนนะคะ
ข่าวดีของกลุ่มเด็กบ้างนะคะ
ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่เขามีมติให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียน
ที่มีอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีทั่วประเทศ
หรือศึกษาในระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หนึ่งถึงหก
และในระดับชั้นปวชและปวสในสถานศึกษาทุกแห่ง
รวมถึงโรงเรียนตชดโรงเรียนสอนศาสนาโรงเรียนทหารด้วยค่ะ
จะเริ่มฉีดผ่านสถาบันการศึกษาในเดือนตุลาคมนี้ สี่ล้านแปดแสนโดสนะคะ
ซึ่งทางสบคอนุโลมให้ฉีดไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนที่อายุเกิน สิบแปด ปีด้วย
แต่ว่าต้องเป็นบุคคลที่ยังมีสถานะเป็นนักเรียนอยู่
สำหรับการฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนี้ก็ต้องอธิบายให้ผู้ปกครองรับทราบ
ถึงผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนด้วยค่ะ
โดยเฉพาะรายงานที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
คือจริงหลายประเทศยังไม่แนะนำให้ฉีดในเด็กอายุ สิบสอง ถึง สิบห้า หรือ สิบหก ปี
เพราะมันมีความเสี่ยงต่อเรื่องของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ

ผู้ปกครองก็ต้องมีการพิจารณาชั่งน้ำหนักด้วย

ก็คือโดยเฉพาะที่มีเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับ
ซึ่งก็จะต้องมีการชี้แจงให้กับประชาชน
โดยเฉพาะผู้ปกครองได้ทราบว่ามีความเสี่ยงนะ
จากผู้ปกครองก่อนฉีดกับเด็กเสมอนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางด้านนี้ต้องขอให้เป็นความสมัครใจ
จะไม่ได้มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็จะมีการบริการอย่างนี้ให้กับเด็กทุกคนนะครับ นอกจากนี้ที่ประชุมสบคยังมีมติให้คงมาตรการการแบ่งสีจังหวัดตามสถานการณ์การระบาดไว้ตามเดิมไปจนถึงตุลาคมค่ะ รวมถึงมาตรการเคอร์ฟิวใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มยังคงมีต่อไปนะคะ